เอาละครับคุณผู้ชมครับไปกันที่จังหวัดอุทัยธานี
คุณตาคุณยายนะฮะตอนนี้ทุกข์ใจเหลือเกิน
เพราะว่าลูกสาวที่สติไม่ค่อยสมประกอบของท่านคู่นี้นะ
คืออุ้มหลานออกไปอุ้มหลานออกไปนะจากบ้านหลายวันแล้ว
ตอนนี้โพสต์เฟซบุ๊กตามหาอยู่ครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับโพสต์ประกาศขอพลังโซเชียลมีเดีย
ช่วยกันตามเด็กหายคนนี้หน่อยเป็นหลานชายอายุสี่ขวบครับ
ถูกแม่แท้นะครับพาตัวหายไปตั้งแต่สิบเก้ากันยายน
ตอนเก้าโมงเช้าโดยระบุว่ามีผู้พบเห็นเด็กชายคนนี้ครั้งล่าสุด
ที่แยกนิคมลานศักดิ์ใครอยู่แถวนั้นฟังทางนี้หน่อยฮะ
อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีตอนบ่ายสองครับไปเจอที่แยก
แยกนิคมอะนะ พบว่าแม่ของเด็กขี่รถจักรยานยนต์
ผ่านหน้าร้านขายไก่ย่างวิเชียนบุรีนี่นี่นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
บริเวณสามแยกนิคม นายบุญเรียนแสงหาชัยท่านอายุ
แล้วก็นางบรรจงเหล่ามั่นอายุห้าสิบหกนะครับ
เป็นคุณตาคุณยายของน้องอายุสี่ขวบเมื่อกี้นี่นี่นี่ตาบุญเรียนนะ
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองสองหมู่ห้าบ้านหนองผักแพรว
ตะบนทองหลางอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีครับ
เครียดมากเครียดกับที่หลานหายไป
ตาบุญเรียนบุญเรียนเนี่ยนะฮะเล่าบอกว่าลูกสาวคือนางวาสนาแสงหาชัย
อายุสี่สิบสามปีเป็นลูกคนโตนะออกจากบ้านไปทำงานที่อื่นมานานแล้ว
มีลูกสี่คน เอาลูกคนที่สี่คือน้องจุกอายุสี่ขวบเนี่ยมาให้เลี้ยง
ส่วนอีกสามคนเนี่ยนะทราบว่าลูกสาวยกให้คนอื่นเลี้ยงไปแล้ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยลูกสาวไปบวชพรามอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
ในตะบนตลุกดู่อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
แล้วไปมีความใกล้ชิดกับพระรูปหนึ่งครับ
หลังจากศึกจากบวชพรามออกมากลับบ้านมาได้สักประมาณหนึ่งเดือนนะฮะ
แล้วมาวันที่สิบเก้ากันยายนครับ คือพาหลานชายออกจากบ้านไปอะ
บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเย็บผ้าที่ตลาดลานศักดิ์หน่อยนะ
จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทะเบียนเจ็ดเจ็ดศูนย์สามอุทัยธานี
หายไปกับเด็กคนนี้ จนวันนี้เนี่ยยังไม่กลับบ้านเลยครับ
ก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับหลานชายเพราะแม่ของเด็กนั้นสติไม่ค่อยดีครับ
คือผมก็จะส่งทั้งทั้ง เลี้ยงทั้งลูก เลี้ยงทั้งหลานทั้งลูกอะไรก็จะ
บางทีเขาไม่พออะไรเขาก็มา

อ๋อ แค่ลูก อ๋อ

ถ้ามีผมก็ไม่ห่วงถึงขนาดนั้นแล้วหลานมันไปอะไรผมก็เออ
ไอ้นี่ที่ผมห่วงจัดนี่คือหลานผมเพราะว่าแม่ไม่มีรายได้ประจำ
แล้วก็ไม่สมประกอบอีกต่างหากพูดกันบ้านๆเรา
ลูกสาวไงแม่ของแม่ของหลานแม่ของหลานเนี่ย
บอกด้วยนะว่า เอารถไปไว้ที่ไหน

ได้เลยปิดเครื่องไปเลย
แต่เขาไม่รับเลยเปลี่ยนเบอร์หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไม่ไม่เปิดโทรศัพท์
หลวงพ่อวัดหนองจิกยาวเขาคุ้นกันเขามีเบอร์กัน
แต่ตอนนี้ยังไม่พบตัวนะฮะ
คุณตาบอกว่าลูกสาวของท่านอายุประมาณสี่สิบสามนะรูปร่างอ้วนหน่อย
สูงประมาณร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ
มัดผมจุกมีรากไซที่ที่นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์อะอ่านี่นะฮะนะฮะ
หากพบเห็นนะหากพบเห็น
โทรแจ้งได้ที่เบอร์ของคุณตาหมายเลขโทรศัพท์
ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สอง แปด เอาแถวลานสักลองดูกันหน่อยผมว่าน่าจะอยู่แถวนั้นแหละครับ